สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เหตุการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์กำลังจะเกิดขึ้นสองครั้งสองหนติดติดกันเลยนะคะ
ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะประเดิมเหตุการณ์แรกนะคะ
ก็คือการที่ดาวเสากำลังจะมีการโยกย้ายราศีในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ
การที่ดาวเสามีการโยกย้ายราศีแบบนี้นะคะก็ย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
แต่จะมีอยู่สามราศีเท่านั้นนะคะที่จะโดนเอฟเฟกต์จากการที่ดาวเสาร์มีการโยกย้ายราศีในช่วงแรกๆนะคะ
ราศีแรกเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีมังกรนะคะ
ก่อนอื่นต้องบอกให้ชาวราศีมังกรดีใจก่อนเลยนะคะว่าการที่ดาวเสาร์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ค่ะ
จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นอย่างมากมากเลยนะคะแต่ในช่วงที่ดาวเสากำลังจะมีการโยกย้ายราศีนะคะ
ก็จะมีเอฟเฟคมีผลกระทบกับดวงชะตาของชาวราศีมังกรนิดหน่อยค่ะ
คือชาวราศีมังกรต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายการเจ็บป่วยไม่สบายและอุบัติเหตุเอาไว้สักนิดนึงนะคะ
โดยช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรควรที่จะระวังในการใช้ชีวิตนะคะ ก็คือช่วงก่อนที่ดาวจะมีการโยกย้ายราศีเจ็ดวัน และช่วงหลังจากที่ดาวจะมีการโยกย้ายราศีอีกเจ็ดวัน รวมเป็นสิบห้าวันนะคะ
ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปถึงวันที่ แปด มีนาคมค่ะ แต่ถ้าชาวราศีมังกรระวังตัวและใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท รับรองว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ใดๆกับชีวิตคุณอย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมถือว่าเป็นราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมาก เหตุเพราะว่าดาวเสาร์ค่ะจะมีการโยกย้ายเข้ามาทับในดวงชะตาของคุณแบบตรงๆเต็มๆเลยนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายเรื่องเลยค่ะแต่ในช่วงแรกๆค่ะที่ดาวเสาร์มีการโยกย้ายราศีนี้นะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะคุณอาจจะต้องมีการสำรองแผนการทำงานแผนหนึ่งแผนสองเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะต้องเผื่อใจเวลาที่ทำงานอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของเงินทองนะคะที่ช่วงนี้มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะบางทีก็จ่ายแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรือว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะหลังจากที่ดาวเสาร์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วค่ะก็จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยต้องรับภาระมากยิ่งขึ้นนะคะต้องเหนื่อยมากขึ้นแต่บอกได้เลยนะคะว่าเหนื่อยแล้วรวยค่ะ
ส่วนในช่วงที่ดาวเสาร์กำลังจะมีการโยกย้ายราศีนี้นะคะชาวราศีสิงห์ควรที่จะระวังในเรื่องของการเงินเป็นหลักค่ะควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไว้สักนิดนึงนะคะ
ส่วนเคล็ดลับการทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตานะคะ จริงๆหมอไก่อยากจะแนะนำให้คนทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ หาโอกาสในการไปทำบุญในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าการที่ดาวเสาร์มีการโยกย้ายราศีค่ะ จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะ สาม ราศีที่หมอไก่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ควรที่จะหาโอกาสในการ